ว่าเป็นนางเอกดัง แบบว่าเลิกกับแฟน บอกเลยว่าโสด คบกันมานานแล้ว อ๋อ

แต่มัน ก็ยังรักกันดี ก็ยังปกติ

แต่มันประจวบกับว่าในไอจีเราเองก็ไม่ค่อยลงรูปคู่เลย
จริงๆช่วงนี้เหมือนไม่ค่อยได้เจอกันด้วยค่ะแบบ
เราเองก็มีทำงานอะไรเงี้ย

แต่ว่าเมื่อวานก็ยังเพิ่งไปทานข้าวด้วยกันมา
คือยืนยันว่าความรักเรายังหวานดีไม่ขมเนาะ ก็จริงๆก็ไม่
ไม่ได้หวานขนาดนั้นอยู่แล้ว

ใช่ จริงๆแต้วแอบงงไหมคะที่อยู่ดีมันมีข่าวทำนองนี้ขึ้นมา
แล้วคนก็มา จับโยงว่าเป็นเรา อะไรแบบ เนี้ยค่ะ มัน สนุก มันสนุก ใช่เลย
ก็ถ้าจะเป็นรูปงูขนาดนั้นก็ไม่งงอะค่ะ

แล้วก็เออเป็นไปได้ที่คนจะคิด
ว่าอย่างที่บอกก็ไม่ค่อยได้ลงรูปกันอะไรอย่างเงี้ย

ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังไม่ได้คุยค่ะ มีจะนัดเจอกันเพื่อแบบว่าถ่ายรูปลงสักหนึ่งรูป ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ค่ะ ไม่เลย แต่งตัว
บ้านอันนี้กันอยู่แล้ว ผมก็เลย ก็ยืนยันว่าแบบพี่ต้นก็ยังน่ารักเหมือนเดิม เขาก็น่ารักของเขาอยู่แล้วเหมือนเดิม ใช่ แท็ก เอ็ม Love Bear ก็ แค่ติดแฮชแท็กง่ายๆ คบกันมานาน เคล็ดลับในการกระชับรักยังไงสำหรั บ อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันบ้าง ด้วยอะไร ก็ก็ความ
เข้าใจ แล้ว ค่ะ เพราะจริงๆ ก็ไม่ได้มีเคล็ดลับอะไร ค่ะแค่ นั้น แต่ตอนนี้มัน ช่วงเทศกาลแล้ว ฝากก่อนกำลังจะปีใหม่ แล้ว ใครที่
แต่ว่ามันไม่จำเป็นต้องเจอตลอดอะไรเงี้ยก็เราก็มีเทคโนโลยีโทรโทรคุยอะไรกัน
มันไม่เชิงทริปกระชับรักอะค่ะ

อย่างเงี้ยมากกว่า ใช่ถูกต้องขอบคุณมาก

อะแบบไปไปสองคนมันเหงาเกินอะ
เป็นที่เดิมเพราะว่ากิจกรรมเราเหมือนเดิม
แต่ว่าก็เอ่อครั้งที่แล้วไม่หนำใจก็เลยอาจจะอยู่นานหน่อย
แล้วก็เพราะว่าครั้งที่แล้วแบบมีย้ายที่แบบเข้าโตเกียวอะไรอย่างงี้ด้วย
ซึ่งพอเอ่อ เราคิดว่าเราจะไปช้อปปิ้งจะไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
เพราะว่าแบบตลอดทั้งปีเราก็รอที่จะแบบเล่นอะไรอย่างเงี้ย
พูดขึ้นมาก็ไปเอาไปไปไปหน่อยไปกัน อันนี้เรา
คะ อุ้ยระบุกันข้ามปีเลยค่ะ วันหรือนัดแนะกันเรียบร้อย

ยวเนี่ยคือพร้อมตลอด ใช่ คือพร้อมเสมอ ก็จะมี คู่จิ้นต้นกับเจม จะจะตามรอยกลับไปด้วยไหมคะ จะเหมือนเดิมไหม ไม่รู้ค่ะ

ไปค่ะไป เคลียร์คิวไปกี่วันแล้วนะรอบนี้ ก็สิบ
ก็นานค่ะ สิบเออ

ครึ่งเดือน

รองทองนิดนึงคุณเจมส์มารองทองนิดนึงเดี๋ยวช่วยบอกเลย